ทุกผู้ชมครับทีนี้หนึ่งในเนื้อหาที่เสียแป้งเขาอัดคลิปวันนี้นะ
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับตัวเอง
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจนต้องหนีคุกออกมาอย่างนี้นะฮะ
เสียแป้งเนี่ยเขาพูดอยู่อยู่ประโยคนึงนะ
บอกว่าคดีผมเนี่ย มีผมคนเดียว ที่ไม่ได้รับการประกันตัว
พี่น้องดูสิว่าความยุติธรรมยังมีไหม
ทั้งอันนี้เขาเอ่ยชื่อนะเสียแป้งเอ่ยชื่อนะ
อายการบอยแล้วก็เอ่ยชื่อตำรวจอีกสามนายได้รับการประกันตัว
และอายการไม่ฟ้องทั้งที่เป็นผู้วางแผน
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้ คนอื่นเนี่ย ได้ประกันตัวแล้วอายการไม่ฟ้องทั้งที่เป็นคนวางแผน อ๋อ
แล้วทำไมเขาโดนอยู่คนเดียวถึงขั้นแบบ จำคุกตั้งหลายสิบปี
ใช่ อ่านี่นะฮะเราไปถามทนายเดชานะฮะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
เกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกนี้ลักษณะการวิ่งเต้นล้มคดี
การทำลักษณะแบบนี้เหมือนที่เสียแป้งเขาบอก
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย มันจริงไม่จริงยังไง อ่า

วิ่งเต้นล้มคดี มีจริงครับ เชื่อผม
เพื่อนผมเป็นทนายความต่างจังหวัด โทรมาแจ้งว่าเป็นเรื่องจริง
ส่วนใครบ้างนั้นก็ไปหาหลักฐานเอาเอง
ขอดูข้อความทนายเดชาใหญ่หน่อยทนายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะ
บอกต้องหนีเพราะต้องการขอความเป็นธรรม
ทนายเดชาบอกว่าข้อมูลที่เสียแป้งพูดถึงโดยเฉพาะการเอ่ยชื่อถึงอัยการคนหนึ่ง
เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง และในช่วงที่เกิดคดีความของเสียแป้ง
อายการคนนี้ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงปัจจุบันย้ายไปอยู่สงขลา
โดยตอนนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ซึ่งทนายเดชาบอกว่า
จากนี้ไปเนี่ยหลักฐานต่างคงจะค่อยออกมาเรื่อย
ในในการดำเนินการทางวินัยหรืออาญาสมมุติว่าเป็น มี
วิ่งเต้นล้มคดีก็คือชอบนั่งกินเหล้าเมายากับทนาย นะครับชอบ
ที่จะเป็นอายการพวกสีเทานะครับ